มีชู้เธอบอกเธอไม่เคยเลย
ไม่เคยมีอย่างนั้นเลยแต่สามีเนี่ยหลอนยา

เสื้อสีชมพูนี่ภรรยานะฮะ
เสื้อดำนี่สามีคือทำร้ายเขาไม่ยั้งเลย
พนักงานของร้านศักดิ์ก็พยายามห้าม
นี่หนูน้อยคนนี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบนี่ลูกนะค่ะ
ลูกของฝั่งเนี่ยแหละทั้งคนเจ็บกับคนก่อเหตุนี่ฮะ คือกว่าจะหยุดลงได้เนี่ย
บอกว่าเกิดขึ้นภายในร้านจำหน่ายอุปกรณ์สักลายแห่งหนึ่ง ของอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ช่วงค่ำวันที่ห้าเมษายน นี่ฮะหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันโดยเฉพาะการต่อว่าต่อขานผู้ชายคนนี้
ว่าทำไมใช้ความรุนแรงขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ได้คุยกับคนเจ็บนะฮะเธอเป็นเจ้าของร้านศักดิ์ที่พระนครศรีอยุธยานี่ฮะ
ร้านนี้เลยที่กล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ นะเธอชื่อ คุณนัท อายุสามสิบหกปี
เธอบอกว่าผู้ชายที่ทำร้ายเธอในคลิปเนี่ยคือสามีของเธอเองชื่อในปุ่นอายุสามสิบสาม
ก็คบหาอยู่กินกันมาเก้าปีมีลูกชายหนึ่งคนเป็นเด็กชายวัยเจ็ดขวบที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะ
ที่ร้องไห้ตอนที่พ่อทำร้ายแม่ คุณนัทบอกว่าในปุ่นเนี่ยเขาเป็น
คนขี้หึงมากนะแล้วชอบระแวงว่าเธอจะมีผู้ชายคนอื่นโดย
เฉพาะกับลูกค้าเวลาเข้ามาซื้อของในร้านเพราะว่าขายพวก
เขามาแล้วกี่ครั้งอะไรยังไงซึ่งเธอบอกไม่เกี่ยวเลย คือเหตุการณ์
มันเกิดขึ้นหลังจากมีลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาซื้อของในร้าน
พอลูกค้าออกไปเท่านั้นแหละในปุ่นเนี่ยหาว่าเธอเนี่ยเป็นชู้
กับลูกค้าคนนั้น แล้วนี่ฮะลงไม้ลงมือทำร้ายไม่ยั้งเลย ตามภาพ
ปรากฏในกล้องวงจรปิดของร้านแล้วเหตุการณ์นี้นะครับ
คุณนัทบอกกับเราว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ คือถ้าย้อนไปเมื่อ
ปีก่อนเนี่ยเธอเคยโดนถึงขั้นแบบถูกคือในปุ่นเนี่ยต่อยเธอบน
รถจนเธอต้องอุ้มลูกวิ่งลงจากรถหนีอะหนีไปซ่อนในป่า
หลังปั๊มน้ำมันอะ แล้วเด็กปั๊มเนี่ยไปช่วยพาออกมาตอนนั้นเธอ
ตัดสินใจขอหย่านะ เซ็นใบหย่ากันเลยนะ แต่ในปุ่นก็ไม่
ยอมไม่ยอมเลิกวนเวียนมาหาเธอกับลูกเป็นประจำเนี่ยคือเลิก
กันไปหย่ามาตั้งแต่สามปีก่อนแล้วที่ถูกทำร้ายรอบแรกนะ ยัง
วนเวียนมาอีกอ้างว่ามาหาลูกอะไรประมาณอย่างนี้ สุดท้ายเนี่ยเธอ
บอกเธอก็ให้อภัยก็ได้ก็ถือว่าอาญาแล้วแต่ว่าก็ให้
อภัยกันแล้วกันลองทนอยู่ด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งก็ถือว่ายัง
รักกันอยู่แต่มาเจอครั้งนี้อีกซึ่งเธอบอกว่าไม่เอาแล้วไม่
ทนแล้วต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะเป็นห่วงความปลอดภัย
ของตัวเธอแล้วก็ลูกชายด้วยถามว่าเอาแล้วเหตุการณ์ทั้งหมด
มันเกิดขึ้นจากอะไรอืมเพราะเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้มีชู้ไม่ได้
มีอะไรกับใครเลยเธอบอกว่าก็ในปุ่นนี่แหละหลอนยาเสพติด
แล้วชอบคิดไปเองเพราะว่าติดยาเสพติด เธอยืนยันว่าเธอไม่
เคยไปคบกับใครไม่เคยเป็นชู้ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับใครตั้ง
ทำมาหากินเลี้ยงดูลูกเพียงอย่างเดียวแล้วตอนนี้เนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกชายวัยเจ็ดขวบเธอบอก
สภาพจิตใจของลูกนี้ย่ำแย่มากนะ
รู้สึกอะไรอะแต่เรามองตาลูกอะเรารู้นะเรารู้ว่าเขาแบบเขาเจ็บอะ
เขาว่าแม่เป็นไงมั่งแม่เจ็บไหมแม่อะไรไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็จะจับตาพี่จับหน้าพี่นะแล้วเวลาเขาจะมาโดนหน้าพี่เขาก็จะระวัง
แม่เจ็บไหมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเขาฝังใจอะ
ก็อยากให้เขาไปรักษาเนอะถ้าเขารักลูกเขามาหาลูกได้พี่ไม่ว่า
แต่ว่าถามว่าจะให้พี่กลับไปหาเขาเหมือนเดิมไหมพี่คงไม่
เพราะพี่ก็กลัวเนอะไม่รู้ว่าวันนี้คืนนี้เขาจะมาทำร้ายพี่อีกเมื่อไหร่
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าเมษานะฮะถามว่าเอาแล้วในปุ่นเนี่ยถูกจับหรือยัง
นี่ตำรวจเขาเรียกมาเนี่ยยังไม่ยอมไปหาตำรวจนะฮะ
แล้วที่สำคัญคือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคุณนัทเนี่ยบอกว่าในปุ่นเนี่ย
คือก็วนเวียนอยู่แถวนี้นี่แหละนะบางทียังขี่รถแล้วมาจอดดูหน้าร้านหน้าบ้านก็มี
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งส่งข้อความทางไลน์มาหาเธอคือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ยเธอให้ดูเห็นไหมฮะคิดถึงนะคนที่ส่งมาคือเจ้ากรรมนายเวร
เธอบอกเธอเปลี่ยนชื่อให้ เมื่อก่อนชื่อปุ่น ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวร
แต่ส่งมาคิดถึงนะ ใช่คุณเขียนมาสอนเพิ่งซ้อมเขาแทบตายอะ
เนี่ยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้ากรรมนายเวรส่งข้อความมาหาทางไลน์บอกคิดถึงนะ
ส่งข้อความมาตลอดเดี๋ยวก็พิมพ์มาดีบ้างแหละคิดถึงจังเดี๋ยวก็พิมพ์มาดี
มึงอยู่กับคนอื่นเหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนมีอาการทางประสาทอะ
พี่ก็เลยอยากจะให้เขาไปรักษาก่อน ตัวเราเองระแวงไหมครับ มากเลยค่ะ พี่อยู่ร้านไม่ได้เลย
คือทำมาหากินไม่ได้ อยากจะให้เขาไปรักษาตัว
เพราะไม่งั้นพี่ก็ยังทำมาหากินไม่ได้อยู่แบบเนี้ย มีพนักงานของร้านของคุณนัท
วันที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ร้านด้วยนะครับบอกว่าหลังจากที่ในปุ่นเนี่ย
เขากำลังทำร้ายคุณนัทเนี่ยชกหน้าเข้าไปเนี่ย
เธอก็ตกใจพยายามเข้าไปห้ามแต่ห้ามไม่ไหวจริงเธอบอก
เพราะในปุ่นนี่ตัวใหญ่มาก เธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอก็เคยเกือบถูกในปุ่นทำร้ายเหมือนกันนะครับ
เพราะตอนนั้นเธอไปล็อกประตูบ้านแล้วในปุ่นเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้
อ่าก็เลยโมโหเธอบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอก็กลัวเหมือนกันเนี่ยฮะ
พยายามช่วยทางเจ้าของร้านแล้วเธอเป็นพนักงานร้าน
แต่ช่วยไม่ไหวจริงในปุ่นนี่ตัวใหญ่มาก
กลัวเหมือนกัน เมื่อวานเขาก็มาที่ร้านนะ ใช่เขาจะมาเอาชุดสักเขา
ก็ให้เขาไปก็ไว้ที่หน้าร้านแต่ไม่ได้ไม่
เราก็ล็อกร้านเราก็ปิดร้านเลยกลับบ้าน นี่เมื่อวานยังมาที่ร้าน อืม
ก่อเหตุเอาไว้เมื่อเมื่อสามสี่วันก่อนเนี่ย ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดีนะฮะสพบังปะอินเจ้าของพื้นที่
ตอนนี้ได้เชิญตัวคุณนัทผู้บาดเจ็บเนี่ยไปให้ข้อมูลแล้วนะครับ
ส่วนในปุ่นคนก่อเหตุตำรวจก็แจ้งไปแล้วนะฮะ
บอกให้มาพบพนักงานสอบสวนมารับทราบข้อกล่าวหา
แต่เขาไม่ยอมมานะฮะเขาไม่ยอมมา เออนี่ดูฮะ โอ้โหแผล
เบ้าตานี่เห็นไหมคือเราก็พยายามติดต่อไปยังในปุ่นนะ
อ่าว่าเออมันยังไงกันอะทำไมไม่มาหาตำรวจอะ
แล้วไปทำร้ายเขาขนาดเนี้ย เขาบอกเขายังไม่ไปหาตำรวจเพราะอะไรรู้ไหม
เขาบอกเขายังไม่พร้อม ถ้าเกิดเขาไปพบตำรวจวันนี้ที่ตำรวจเรียกเนี่ย
เขาถูกจับตรวจปัสสาวะ ปัสสาวะม่วงแน่คุณเขียนมาสอนอ้าว
อ้าวแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะ ก็เพิ่งเสพยาเสพติดไป
จะให้ปุ่นไปหายังไง ดูสิ พอในปุ่นทราบข่าวเรื่องอดีตภรรยาไปแจ้งความไว้แล้วเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับโอ้โหโทรไปนี่ไม่ยอมบอกไม่เอายังไงก็ไม่ไป
ถูกจับตรวจปัสสาวะแล้วนี่ฮะ พอรู้ว่า อดีตภรรยาไปแจ้งตำรวจเนี่ย
อดีตภรรยาที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย ทีนี้หาว่าเขามีสามีเป็นมีสามีใหม่เป็นตำรวจอีก
ตอนนั้นลูกค้ามาซื้อของที่ร้านก็หาว่าเขามีอะไรกับลูกค้า พอเขาไปแจ้งความกับตำรวจหาว่ามีสามีใหม่เป็นตำรวจอีก
โอ้โห แล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานา ตำรวจบอกเอาไม่เป็นไรถ้าปุ่นไม่มา ค่ะ
เรียกแล้วไม่มาก็เดี๋ยวขอออกหมายจับกันแล้วกัน ตอนนี้ให้เวลานะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกหมายเรียกนะ ค่ะ
ออกหมายเรียกสองครั้งไม่มาก็ตามขั้นตอนฮะ ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ ค่ะ อืม
โอ้โหดูสิ สรุปแล้วคืออะไรจะหลอนยาเสพติดได้ขนาดนั้น นั่นน่ะสิคะโอ้โหก็ต้องรีบนำตัวมาดำเนินคดีอะ
ไม่อย่างนั้นก็ส่งข้อความไปหาไปหาอยู่นั่นทำไมไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาก็หวาดกลัว ใช่โอ้โห